คุณผู้ชมวันก่อนสัปดาห์ที่แล้ว
เล่าให้ฟังเรื่องผู้ชายคนหนึ่งหัวร้อน
ไปที่โรงพยาบาลปลวกแดงแล้วก็ไปตบพยาบาลเข้า
ทีนี้ค่ะผู้ชายคนเดิมคนนั้นนั่นแหละ
ปรากฏว่าไปซิ่งแซงรถซิ่งมอเตอร์ไซค์แซงรถนะ
แล้วโดนคันที่เขามาเลนปกติชนเขาให้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ทีนี้ก็ต้องเอาตัวเขามาส่งโรงพยาบาลเดิม
ที่เคยตบหน้าพยาบาล ที่เคยทะเลาะกัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวดูภาพสัปดาห์ที่แล้วที่เป็นข่าวกันหน่อยละกันนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในวงกลมสีแดง
คือผู้ชายคนที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เป็นคนไข้วัย ยี่สิบเอ็ด ปีเขาก็ไปทำแผล
ที่เท้าซ้ายโรงพยาบาลปลวกแดงที่ระยอง
คือพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวไปลงประวัติคนไข้รอคิวหน่อย
คือต้องรอคิวเพราะยังมีคนไข้อื่น

ใช่คือพยาบาลเห็นว่าคนไข้ยังไม่ได้บาดเจ็บแบบสาหัส
ไม่ได้บาดเจ็บแบบว่าจะต้องเข้าห้องฉุกเฉินเร่งด่วนอะไร
ก็เลยให้ไปต่อคิวแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่พอใจ
ก็ตบหน้าพยาบาลแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปหลังก่อเหตุ
ตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคนไข้คนอื่นเขาก็ตกอกตกใจ
เขาก็ต่อว่าผู้ชายคนนี้เหมือนกันบอกอ้าวทำไมไม่รอคิว

ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อกี้เห็นไหมภาพจากกล้องวงจรปิด

เหตุการณ์นี้เกิด ห้า มิถุนายนนะคะ

ซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็แจ้งความไว้
แล้วกับตำรวจสพปลวกแดง
เอาทีนี้ดูล่าสุดหน่อยคุณผู้ชม
ภาพจากกล้องหน้ารถดูค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเลย

ใช่ผู้ชายคนเดิมค่ะ
ผู้ชายวัยยี่สิบเอ็ดปีคนเดิมที่วงอยู่ในสีแดงเนี่ยนะคะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์จะแซงรถตู้
แล้วไปชนกับรถที่เขาติดกล้องหน้ารถ
รถคันที่ติดกล้องเนี่ยเขาก็ขับมาอยู่ในเลนปกตินะ
ก็ทำให้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบ
ก็ทราบว่ากู้ภัยปลวกแดงนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายนะคะ
ส่งโรงพยาบาลปลวกแดงไปแล้วก่อนหน้านี้
อยู่ริมถนนสภาพดูสิ มันพังยับไปหมดเลยค่ะ

คนขี่เนี่ยชื่อนายสุภกรคุ้มรักอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีก็บาดเจ็บสาหัส
แล้วนายสุภกรคือคนเดียวกันเลย
กับมือตบพยาบาลที่โรงพยาบาลปลวกแดง
คือนางสาวปริยนุษย์บุญกลิ่นอายุ ยี่สิบห้า ปี
จากการสอบสวนแล้วก็ดูกล้องหน้ารถแล้วเนี่ย
จะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ของนายสุภกรเขาขี่แซงมา
พอแซงรถตู้ปั๊บก็เลยวิ่งมาเหมือนกับสวนเลนนะคะ

ใช่ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้นำรถของทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เก็บไว้ที่สพปลวกแดงแล้วก็รอการดำเนินการทางกฎหมายต่อไป

ว่าพอไปถึงที่โรงพยาบาลปลวกแดงแล้ว
เจอพยาบาลคนเดิมไหม แล้วเป็นยังไง
แต่พยาบาลกับหมอก็ต้องรักษาตามจัญญบันของแพทย์นะครับ
แต่ว่าคนไข้ก็อาจจะเขินหน่อย
เคยมาทะเลาะกันไว้นะคู่กรณีกันอยู่นะครับ